ในการทำกระทงเขาบอกว่าใครเนี่ยนะถ้ายังไม่มีกระทง

แตงโม ก็กินสิครับ ใช่

เป็นลูกนี่นะคะนี่คุณดูปีที่แล้วของดิฉันเอง
ปีนี้คุณคงไม่ต้องเอาแตงโมคุณกินเข้าไปแล้วนี่

มันลอยได้จริงคุณแตงโมลูกธรรมดาเนี่ย
มาผ่าครึ่งแล้วก็คว้านเนื้อมันออกใช่ไหม

นี่รูปที่คุณไปลอยมาเมื่อปีที่แล้วใช่ไหม
นี่ค่ะคุณลอยคุณดูสิมันลอยได้

กินเยอะนะ มีพัฒนาการนิดนึง

บอกแล้วปีที่แล้วกินแตงโมเยอะ
ปีนี้ก็เลยทั้งเปลือกทั้งอะไรลงไปหมดเลย

น้องใบตองเนี่ยท้องเสีย

ยังไม่หมดมีไอเดียมาฝากอีกนะคะ

หรือว่ากระทงหลายแบบที่เราแนะนำไปแล้ว

ดิฉันอยากแนะนำให้ไปซื้อกันมาก

เคียงหรือว่าอยู่จังหวัดอุดรธา

ด้วยกันเดี๋ยวบอกว่าไปทำไมไป ทำไม อะดูสิอะไรยังไง อุ้ย เออซื้อไหมล่ะ ฮะ เดี๋ยว ตอนนี้ดิฉันไม่ได้สนใจกระทงเท่าไหร่เดี๋ยวนะ

เดี๋ยวนะที่ฮอตฮิตนี่คือเพราะว่า
อยากเชิญชวนไปซื้อกัน

แล้วเขาขายยังไงอะไรยังไงบอกขายไม่แพง

หน้าสายกล้ามเป็นมัดเลยค่ะ

ทำกระทงขายในช่วงเทศกาลลอยกระทง

เพลงยอดฮิตตอนนี้นะคะ
ยอดวิวพุ่งทะลุสี่ล้านแล้วค่ะ
ยอดแชร์ก็เกือบสี่ร้อยครั้งไปแล้ว

ก็เลยเป็นที่พูดถึงมากในโลกโซเชียล

อยู่เฉยแบบนี้ก็ไม่ได้นะคุณเนาะ

อุดรธานีไม่รอรี
ลงพื้นที่ไปตามหานุ่มน้อยคนนี้กันเลยนะคะ

น้องเอิร์ทวัยยี่สิบสี่ปี
เป็นลูกชายของเจ้าของร้านอาหารอีสาน

ชุมนุมศรีเจริญศุกร์เทศบาลนคร

ซึ่งพี่สาวชื่อว่าคุณวัชราพร

ทุกปีช่วงเทศกาลลอยกระทง
ครอบครัวก็จะช่วยกันทำกระทง

โดยน้องเอิร์ทเนี่ยค่ะก็จะเป็นคนไปเลือกซื้อต้นกล้วย
แล้วก็นำมาตัดเป็นท่อนตามขนาด

ก็จะช่วยกันจับจีบใบตองจีบกระทง

เห็นไหมคุณคุณชนะคุณต้องไปยกต้นกล้วยแบบนี้นะ

นี่ผมไม่อยากจะคุยนะสมัยผมหนุ่มๆนี่ก็อย่างนี้เลย ค่ะอ๋อ กล้ามเหรอ แปลว่าตอนนี้คุณไงแก่แล้วเหรอ เด็กๆผมก็ไปทำ อย่างนี้แบบว่าตัดหยวก กล้วยต้นกล้วยแบบนี้เพื่อไปท อ๋ออ๋อเออ
กระทงจริงแล้วเนี่ยนะคลิปที่ถูกแชร์คลิป
ก็ไม่คิดว่าคนจะสนใจน้องเอิร์ทกันมากมายขนาดนี้นะคุณนะ

เรื่องกระทงผ่านไปอีกหนึ่งเรื่องที่หลายคนอยากรู้
หล่อล้ำขนาดนี้เป็นยังไงคะสถานะ

ก็ ก็ งงๆแล้วก็ดีใจด้วยที่แบบ

ถ้าใครที่เขาคิดว่ามุมมองว่า เออจะถอดทำไมโชว์ทำไมอะ
แต่มันก็เป็นความคิดส่วนตัว
ที่เป็นเออจะทำยังไงให้มีจุดขายให้กระทงช่วงนี้ให้แม่ขายบูมขึ้นมาอะไรประมาณนี้ครับ

แฟนแฟนว่าไงแฟนโอเคไหมเห็นคลิป
ก็โอเคค่ะเขาก็สนับสนุน

อะไรเนี่ยแล้วอะไร

ก็เห็นแล้วเต้นแล้วเขาก็สนใจกันก็เลยเต้นบ้าง

พูดเหมือนหูรังหูตัง

แต่ว่าก็ไปอุดหนุนน้องเอิร์ทกันได้นะคะ
ดีช่วยคุณแม่ทำมาหากินพอแล้วค่ะพอแล้วค่ะน้องอาร์ม

สงสารคุณผู้ชม